คุณผู้ชมครับประเด็นที่มีการพูดถึงกันตั้งแต่ช่วงก่อนสงกรานจนถึงตอนนี้คือเรื่องของการปฏิรูปตำรวจนะครับ
ก็มีความเห็นออกมาจากนายมีชัยมรุชุพันธ์บอกว่าเป็นแนวทางที่ยังคงมีความเกรงใจกับตำรวจอยู่
ดังนั้นครับฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปร่างพรบตำรวจแห่งชาติเสนอบอกว่าให้มีการรื้อแผนปฏิรูปใหม่
ติดตามพร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

เปิดทำงานสงกราน ขึ้นมาวงการตำรวจร้อนเลยล่ะครับ

มีข่าวเกี่ยวข้องกับแวดวงตำรวจชิ้นหนึ่ง
แต่ว่าเนื่องจากว่าใกล้ช่วงสงกราน
คนก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่
ข่าวที่ว่านั้นก็คือเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ

รัฐบาลตั้งคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจขึ้นมาชุดหนึ่ง
ให้ระยะเวลาหนึ่งปีทำให้เสร็จ
จริงก็ เจ็ดแปด เดือนเท่านั้นแหละครับ
มีพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ เป็นประธาน
คณะกรรมการชุดนี้ทำงานอยู่ เจ็ดแปด เดือน

แล้วเอาข้อสรุปเสนอนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
ย้อนกลับไป สรุปนิดนึงในข้อสรุปเนี่ย

เช่น เรื่องพนักงานสอบสวนที่เป็นต้นเหตุ
ต้นทางของ กระบวนการยุติธรรม
ที่เราขมขืนกันมาตั้งนานแล้วว่า
คนรวยเป็นความกับคนจน คนจนผิด
คนมีอำนาจมีตำแหน่งเป็นความกับคนที่เป็นชาวบ้านธรรมดา
ชาวบ้านผิดสู้เขาไม่ได้
ฉะนั้นเรื่องการสอบสวนเนี่ย
ในข้อสรุปก็ บอกแต่เพียงว่า
อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่า
ไม่ให้มีการแทรกแทรงการสอบสวน
เรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งที่เป็นปัญหาใหญ่
มีการซื้อเสียงกันแล้วก็มีการมาละเว้นปฏิบัติหน้าที่
มีการเก็บสวยกันเพื่อเป็นทุนในการซื้อตำแหน่ง
ปรากฏว่าเรื่องนี้ก็ได้ข้อสรุปว่า
ให้กระจายลงไปอำนาจในการโยกย้ายแต่งตั้ง
กระจายลงไปลงในข้างล่าง
เรื่อง จัดโรงพักเป็นสามระดับ
โรงพักขนาดเล็กโรงพักขนาดกลางโรงพักขนาดใหญ่
เพื่อจัดกำลังพื้นที่ กำลังพลให้เหมาะสมกับขนาด
เรื่องกำหนดเวลาภารกิจ
ถ้าไปคัดถ้าไปแจ้งความเรื่องนั้น

ไปเรื่องนั้นภายในต้องเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง
เรื่องนั้นยากหน่อยต้องภายในสองชั่วโมง

แต่คนเขาก็บอกว่าแหมมันมันยังมีความรู้สึกว่า

เอาละ คณะกรรมการปฏิรูปชุดนี้
รวบรวมข้อเสนออย่างที่ว่านี้
เขาส่งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
ทีนี้ข้อสรุปทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ถ้าจะเอาไปปฏิบัติต้องทำยังไงฮะ

นายกก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
ไปดูซิว่าที่ชุดของพลเอกบุญสร้างเสนอมานั้นเนี่ย
ที่จะเอาไปออกเป็นกฎหมายเนี่ย
สอดคล้องรองรับกับแผนการปฏิรูปประเทศ
สอดคล้องกับ รัฐมนูลที่เขียนไว้หรือยัง

อาจารย์มีชัยเนี่ยเป็นคนร่างรัฐมนูลมา
และเห็นความสำคัญของการปฏิรูปตำรวจ
เขียนไว้ในรัฐธรรมนูลเลยเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
อาจารย์มีชัยไปดูแล้วบอกเอ๊ะมันไม่ใช่
ไอ้ที่ทำกันมาเนี่ยอยู่บนพื้นฐานปฏิรูปที่เกรงใจตำรวจมากไปหน่อย
จะไปหักหารอะไรกับตำรวจก็เกรงใจเขา
สุดท้ายการปฏิรูปของชุดพลเอกบุญสร้างที่เสนอไป
อาจารย์มีชัยบอกเกรงใจตำรวจมากไปหน่อย

ไม่เอาอาจารย์มีชัยบอกเนี่ยเปิดสงกรานขึ้นมาเนี่ย
ต้องว่ากันใหม่ตั้งกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง
พูดง่ายชุดนี้ไม่เกรงใจตำรวจ
อยากเห็นให้ตำรวจเป็นยังไงเขียนเข้าไปได้เต็มที่เลย
ที่ผ่านมาตำรวจทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องเป็นบ่อเกิดของความชั่วร้ายอะไรต่างเนี่ยนะ
ต้องแก้ไขไม่ต้องเกรงใจตำรวจ
อาจารย์มีชัยเนี่ยกับเรื่องแวดวงตำรวจเนี่ย ท่านเกี่ยวข้องมา
ตอนที่เขาจะแก้ไขพรบตำรวจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย
ก่อนที่จะแก้ไขในสภาเนี่ยตามระเบียบเส้นทางเดินเนี่ย
เขาต้องส่งไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกาให้ไปดูก่อน
คณะกรรมการกฤษฎีกานี่เป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลนี่ครับ
อาจารย์มีชัยก็เป็นประธานคณะกรรมการชุดนั้น
ที่จะแก้ไขปรับปรุงพรบตำรวจเนี่ย
แต่เพราะเอิญว่ามันมีเรื่องขึ้นมาเสียก่อน
แต่อาจารย์มีชัยก็รู้งานหมด ว่า ถ้าจะแก้ให้พรบตำรวจ
ออกมาอย่างที่ต้องการเนี่ยควรจะทำยังไง
ฉะนั้นอาจารย์มีชัยไม่ใช่คนใหม่
สำหรับแวดวงตำรวจรู้เรื่องของตำรวจมามากมาย

ฉะนั้นเมื่ออาจารย์มีชัยจะนั่งเป็นประธานเองเนี่ย
อาจารย์มีชัย บอกว่าต้องทำชนิดที่ ไม่ต้องเกรงใจตำรวจ
อาจารย์มีชัยก็รู้ครับ ว่าตลอดระยะเวลาของการพูดคุยกันในแวดวงปฏิรูปตำรวจจะ
ไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรืออนุกรรมการ
อะไรก็ตามแต่ที่ไปกระทบ ต่อฐานที่มั่นของตำรวจ
ในเรื่องพนักงานสอบสวนเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้ง
คณะกรรมการ ปฏิรูปตำรวจถ้าโหวตกันเนี่ย
ฝ่ายที่อยู่กับตำรวจมากกว่ากับมากกว่าฝ่ายที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง
เพราะโครงสร้างเนี่ยมาจากตำรวจมาจากข้าราชการมาจากคนที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
มากกว่า คนที่ยืนคนละฝั่งกับตำรวจ
ฉะนั้นในที่สุด แผนของการปฏิรูปตำรวจ จึงเป็นอย่างที่อาจารย์มีชัยบอก
เกรงใจตำรวจมากไปหน่อย มากไปหน่อย
อาจารย์มีชัยเนี่ยยังพูดถึงนะท่านบอกว่า ในการปฏิรูปตำรวจมีสองเรื่องที่รัฐธรรมนูญเนี่ย
เน้นไว้เลยเรื่องการศึกษากับเรื่องตำรวจ ต้องปฏิรูปให้ได้
เรื่องอื่นรัฐบาลมาตั้งอะไรต่ออะไรขึ้นมาทีหลัง
แต่ว่าในชั้นของการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจารย์มีชัยเป็นคนบอกว่า เราต้องปฏิรูปใหญ่สองเรื่อง
เรื่องตำรวจกับเรื่องการศึกษา
ฉะนั้นจากนี้ไปต้องคอยดูครับว่า เมื่ออาจารย์มีชัยมานั่งหัวโต๊ะ
แล้วมานั่งทำเรื่องการปฏิรูปตำรวจเอง
นักข่าวถามว่าแล้วจะเอาที่ พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ทำไว้เนี่ย มาเป็นต้นร่าง
หรือเอามาต่อยอดมากน้อยแค่ไหน
ขออภัยอาจารย์มีชัยบอกว่าไม่จำเป็น ทำใหม่หมดเลยก็ได้
อะไรที่เห็นว่าดีแล้วเอามา
อะไรที่เห็นว่ายังไม่ใช่การปฏิรูปตำรวจ ต้องทำใหม่
และย้ำว่าทำโดยไม่ต้องเกรงใจตำรวจ
ระบบโยกย้ายแต่งตั้ง ที่บอกว่ากระจายอำนาจลงไปให้ผู้บัญชาการมามีส่วนร่วม
เอาเข้าจริงถ้าอำนาจยอดบนต้องการจะเอาใครไปไว้ที่ไหน

หรือเรื่องการสอบสวนที่บอกว่าห้ามแทรกแซง
ห้างผู้บังคับบัญชาไปเปลี่ยนสำนวนเปลี่ยนคนทำสำนวนหรือห้ามแทรกแทรง
เอาเข้าจริงเนี่ยก็ยังต้องแทรกแซงได้เพราะยังเป็นผู้ใต้บังคับบัญชากันอยู่
ฉะนั้นเรื่องใหญ่ๆทั้งเรื่องอำนาจการสอบสวนเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้ง ยังแก้ไขไม่ได้
ยังแก้ไขไม่ได้ยังไม่ได้ดังใจว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วผลที่จะตามมาคืออะไรล่ะครับ
ในรัฐมนูลเขียนไว้นี่ครับ ว่า ถ้าในหนึ่งปี การปฏิรูปตำรวจยังไม่ออกกฎหมายมาให้เรียบร้อย
ภายในช่วงเวลานั้นการโยกย้ายแต่งตั้ง ไม่เอาแล้วแบบเก่าปล่อยให้มีการซื้อเสียงกันอะไรต่ออะไร
คนของคนนั้นคนของคนนี้เด็กคนนั้นเด็กคนนี้ระบบอุปถัมภ์คนทำงานดีไม่ได้เลื่อนขั้นคนทำงานไม่ดีได้ตำแหน่งไม่เอา
ถ้ายังไม่เสร็จ รัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่า ในการโยกย้ายแต่งตั้งให้ใช้ระบบอาวุโสเป็นที่สุด
ก็แปลว่าอะไรล่ะครับเดือนตุลาเนี่ยที่จะมีการโยกย้ายเนี่ย ใครเป็นสารวัตรคนที่จะมาเป็นสารวัตรได้ต้องเป็นรองสารวัตรที่อาวุโสที่สุด
รองภูมิกับที่จะขึ้นมาเป็นภูมิกับ คนที่อาวุโสที่สุด

รองผู้รองผู้บังคับการที่จะขึ้นเป็นผู้บังคับการต้องเอารองที่อาวุโสที่สุดขึ้นไปเป็นผู้บังคับการ
รองผู้บัญชาการที่จะขึ้นเป็นผู้บัญชาการ ต้องเอารองผู้บัญชาการที่อาวุโสสูงสุดเป็นผู้บัญชาการ
ไอ้ที่บอกว่ามีขีดความสามารถคนคนนั้นเก่งคนนี้เก่งห่อเหินเดินอากาศกันมาคาบหัวกันมาไม่เอา
ต้องเอาคนอาวุโสสูงสุดขึ้นเป็นเท่านั้น ผิดไปจากนี้ฟ้องได้ครับ
เอาล่ะสิ ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าจะสนุก เครื่องมันจะร้อนก็เพราะตรงนี้
ฉะนั้นการโยกย้ายแต่งตั้งเดือนตุลานี้ของวงการตำรวจ หวังว่าจะเป็นไปอย่างที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ก็คือว่า
คนที่อาวุโสไม่ใช่สูงสุดไม่ต้องวิ่งเต้น วิ่งเต้นยังไงคุณก็ไม่ได้เป็น คนที่อาวุโสสูงสุดก็ไม่ต้องวิ่งเต้นอยู่เฉยๆคุณก็ได้เป็นเพราะคุณอาวุโสสูงสุด มันจะดีตรงนี้แหละครับ
คอยดูเถอะว่าการโยกย้ายตำรวจคราวนี้จะเป็นไปอย่างที่อาจารย์มีชัยไว้ว่าไหม แต่แหมขอนิดเดียว มีคนบอกว่าแหมตอนที่
ชุดของ พลเอกบุญสร้างเนี่ย บอกมาเป็นระยะระยะว่าเรื่องสอบสวนเป็นอย่างนั้นเรื่องโยกย้ายแต่งตั้งเป็นอย่างนั้นเรื่องนั้นเป็นอย่างนี้
เมื่อเห็นไม่ได้อย่างใจทำไมอาจารย์มีชัยไม่ส่งสัญญาณ มาตั้งแต่ต้นว่าเฮ้ยปฏิรูปแบบนี้เกรงใจตำรวจมากไปหน่อยไม่เอา
นี่ปล่อยให้เขาทำจนเสร็จ แล้วมาบอกทีหลังว่าไม่เอา ปฏิรูปแบบนี้เกรงใจตำรวจไปหน่อย
คำถามก็คือว่าโอ้ ในรอบหนึ่งปีเนี่ยงบประมาณที่ใช้ไปกับการปฏิรูปตำรวจ ใช้ไปกับกรรมการใช้ไปกับการประชุมใช้ไปกับเรื่องเอกสารใช้ไปกับอะไรต่ออะไรเยอะนะครับ
แต่เอาละ หักลบกลบหนี้แล้วเนี่ย ถือว่า เชียร์อาจารย์มีชัย ให้ปฏิรูปตำรวจใหม่ภายใต้คำขวัญที่ว่าปฏิรูปตำรวจโดยไม่ต้องเกรงใจตำรวจ
เอาล่ะ คอยตามดูเรื่องนี้กันครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
ถ้ามัวแต่เกรงใจมันก็ไม่ได้ทำสักทีนะฮะ
ก็ต้องคิดแบบว่าเอาเป็นว่าเหมือนประเทศเราไม่มีไม่เคยมีตำรวจ แล้วกำหนดมาเลยว่าตำรวจต้องทำอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเดินตามนี้ อืม อืม
เอาใหม่เลยดีกว่า เออเอาใหม่เลย เอาใหม่เลยว่าเราอยากเห็นปฏิรูปตำรวจให้เป็นยังไงทำตามนั้น
ครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะฮะสำหรับการวิเคราะห์ในช่วงนี่ฮะมาหลังสงกรานต์ติดตามกันต่อตำรวจประชาชนอยากเห็นอยากให้ตำรวจเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริงนะครับ ค่ะ